มาอันนี้มาช่วยกันดูมาช่วยกันคิดหน่อยค่ะ
เรื่องคำคล้องจอง อืม
เรื่องคำคล้องจองเนี่ยคุณผู้ชมเอ๊ะภาษาไทยล้วนเลย

เพราะว่าพี่เบิร์ตบอกว่าเรื่องภาษาไทยไว้ใจเบิร์ตใช่ไหม พอได้

งั้นมาทีละข้อเห็นคำว่าน้ำแข็งใช่ป่ะ
เห็นน้ำแข็งเห็นแอ่งน้ำใช่ป่ะ
อันนี้ครูให้คิดคำคล้องจอง
เด็กตอบมาน้ำแข็ง แอ่ง น้ำ น้ำแข็ง แอ่งน้ำ

เพราะว่าเขาโพสต์ไว้แล้วก็บอกว่าชมรมครูภาษาไทย

บอกว่ารบกวนขอคำแนะนำครูภาษาไทยค่ะ
การบ้านภาษาไทยประถมนะเรื่องคำคล้องจอง

หลานผิดสองครั้งไม่ถูกสักทีกับคำว่าน้ำแข็ง
จากที่เข้าใจคำคล้องจอง
เข้าใจว่าจะเป็นคำที่มีสัมผัสเป็นสระ
แล้วก็ตัวสะกดเดียวกันแต่ทำไมข้อแปดถึงผิด

คือคำอื่นของน้องที่ครูให้ถูก
เหรียญบาทหาดทรายอันนี้ให้ถูก
ปกครองกองไฟให้ถูก

แต่น้ำแข็งแอ่งน้ำอันนี้ไม่ได้คะแนน

พี่เบิร์ตก็มองว่าน้ำแข็งสละแอร์ถูกไหม

แล้วคำว่าแข็งก็สะกดด้วยแม่กงงองูงองูถูกไหม
ทีนี้พอโพสต์ แชร์ไป

คือมีสระเดียวกันตัวสะกดในมาตราเดียวกัน
แข็งถูกไหมกับแอ่ง
คือเขาบอกว่าแต่ว่าต้องดูนะ
คำว่าแข็งเนี่ยคำว่าแข็งมันคือขอแอกงอแข็ง

คำว่าแอ่งเนี่ยคำว่าแอ่งเนี่ยมันเป็นใช้สละแอะ
แต่แต่ว่าแอ่งใช้สละแอร์
แองงอแองไม้เอก
แอง อย่างนี้ เออใช่แต่ขอแอกงอแข็ง
อันนี้หรือเปล่าที่เป็นเหตุผลที่คุณครูให้ผิด
อย่างอย่างอาจารย์เจต อาจารย์เจตมาเม้นว่าไงรู้ไหมอืม
คล้องจองความหมายจากพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน

น้ำแข็งแอ่งน้ำ มีเสียงสระเดียวกัน
หรือถ้ามีตัวสะกดต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน
หรือไม่ขัดกันเช่นพยานให้การคล้องจองกัน
อาจารย์เจตมองนะมองว่าแข็งกับแอ่งเนี่ย
เสียงสระไม่ตรงกัน อาจารย์เจตมองแบบนี้ อ๋อเหรอ อ่าอ่าอ่า
ส่วนอีกคนนึงเป็นอาจารย์พิเศษ

บอกว่ากรณีนี้ในคำประพันธ์
หากเป็นสัมผัสบังคับ เช่น
สัมผัสระหว่างวักกับสัมผัสระหว่างบท
จะถือว่าไม่ได้ แต่ถ้าทำโดยมีเจตนา อืม
ให้เป็นสัมผัสในหรือการคล้องจองในวรรคเดียวกันอาจจะเป็นการให้เกิดเสียงไพเราะ
แต่ไม่นับเป็นสัมผัสใน อย่างแข็งเนี่ยเป็นรูปสระเสียงสั้น แอ่ง
เป็นรูปสระเสียงยาว เพราะว่าอแองออแองอแองไม่เอกแอง เออ
ในกระบวนการขนบการแต่งคำประพันธ์จะถือว่าไม่สัมผัสหรือว่าไม่คล้องจอง
เออคือบางคอมเมนต์ก็จะมาคอมเมนต์แหละว่าเด็กถูกแล้วนี่
เออเนี่ยพอดูมีคนที่มาให้ความรู้ทางด้านภาษาไทยเยอะนะ เออ งั้น